ข่าวของนักร้องหนุ่มคนนี้กันหน่อยดีกว่ากล้องห้วยไร่ต้องเรียกว่าทิศกล้อง
เขาเพิ่งศึกมานะคะเมื่อวานนี้ศึกปุ๊บก็เดินทางออกมาออกงานใจกลางเมืองเลยที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะคิวยังบ่ขึ้นเออแต่ยังรออยู่จ้าเจอทั้งทีก็ขออัปเดตถึงเรื่องก่อนหน้านี้ก่อนละกันเห็นว่าตัดสินใจบวชเงียบๆเนาะเออไม่เห็นบอกใครเลยบวชอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะคือเรื่องของเรื่องนะพี่ก้องเนี่ยเล่าให้ฟังว่าชีวิตตอนนี้ดีมากทำอะไรก็สำเร็จไปหมดเล
มันดีจนน่าตกใจตัวเองเหมือนกันก็เลยเอาไงดีทำบุญดีกว่า
เขาบอกว่าเวลาชีวิตเราดีเกินพุ่งสูงเนี่ยอาจจะมีมารมาผจญระหว่างทาง
เพราะฉะนั้นทำบุญเอาไว้ก่อนนะก็ทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร
รวมไปถึงถือโอกาสได้พักงานตัวเองก็ได้จิตใจสงบไปด้วยค่ะ
ตลอดของการบวชเจ็ดวันนะเขาบอกว่าเจ็ดบวชเจ็ดวัน
บวกให้อีกหนึ่งคืออะไรบวชเป็นนาคหนึ่งวันนั่นเอง
ส่วนสาเหตุที่เลือกบวชเงียบเพราะว่าไม่อยากให้ทางครอบครัว
พ่อแม่จะต้องมาวุ่นวายถ้าจัดงานใหญ่ก็ต้องคิดอีก
ไม่ได้จัดงานใหญ่โตอะไรมีแค่ข้าวหม้อแกงหม้อเท่านั้นเองค่ะ
พอเข้าไปบวชจริงมันมีแค่เราและเรา
มันมีแค่เรากับเราแล้วก็เป็นวัดที่อยู่ในป่าด้วย
เห็นว่าอยู่ในป่าแล้วก็ไม่มีการใช้โทรศัพท์มือถือ
เราลองไปใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทดูในระยะเวลาเจ็ดวัน
มากราบไหว้ทำกับข้าวมาให้เราอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งทำให้เราตระหนักว่า

ให้สมกับพ่อแม่ที่เราเคารพมากราบเรา ยิ่ง
เห็นเขาทำอย่างนั้นแล้วเรายิ่งรู้สึกว่าเขาได้บุญเยอะ
สาธุน้ำเด้อจ้า
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะวันเกิดภรรยาคุณเบลถาคณิตนะจ๊ะ
ก็แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาแล้วเจ็ดปีเนาะ
ชื่นชมตลอดเอาพูดง่ายชมเมียตลอดเลย
เมียเขาน่ารักคอยดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี
ส่วนของขวัญสุดพิเศษจะมีให้เมียหรือเปล่านั้น
หนุ่มกล้องบอกเลยว่าอยู่ด้วยกันใช้ลมหายใจด้วยกัน

แล้วที่โพสต์ภาพจดทะเบียนสมรสในวันเกิดปีนี้

แล้วก็เตือนสติตัวเองเท่านั้นเองจ้า

ทะเบียนตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่แต่งงานกันแล้วครับตั้งแต่แต่งงานกันแล้วแล้วก็แต่ส่วนมากก็จะแซวกันเล่นเอาออกมาแซวกันเล่นเพื่อให้ชีวิตมีสีสันหน่อยมันเหมือนเป็นสมบัติ พยานรักที่ที่ไม่ใช่แค่ลูก ที่ที่ทำให้ให้เตือนใจตัวเองว่า อ่าเราเรา

นั้นครับเหมือนเตือนใจตัวเองด้วยครับ ตลกนะ แต่บทจริงจังกับครอบครัวนี่คือยกให้ number

จีคุณเบลมา อุ้ยเขา ลง รูปอะ กระเป๋าแบ้ รนด์ดังอะชานี้ชาแนลอะ โอ้ย หลักแสนอยู่ นะคะเออให้เมียผู้หญิงก็ชอบอะไรแบบนี้แหละ ค่ะ ล่าสุดเลยเนาะโอ ราคาเท่าไหร่เนี่ยราคาอ๋อ